ส่วนเรื่องคนใช้รถเนี่ยมันก็มีเรื่องต้องระวังหลายเรื่องนะคุณกาย
คืออันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้เนี่ย
เขาเอามาโพสต์เตือนเลยค่ะว่าต้องระมัดระวังด้วยค่ะ
คือลูกใส่เกียร์รถเอาไว้ค้างเอาไว้ค่ะ
พ่อขึ้นไปสตาร์ทรถรถพุ่งจะเหยียบเบรก
แต่ว่าดันไปเหยียบคันเร่งค่ะโอ้โหรถคราวนี้ก็ไปชนกำแพงบ้านค่ะ
มันไม่ใช่บ้านตัวเองด้วยสิคุณกายเป็นบ้านของเพื่อนบ้าน
นะคะก็เสียหายกันไปทะลุรั้วบ้านด้วยความเร็ว

รั้วบ้านทั้งตัวรถพังเสียหายยับเยินนี่
ประตูยังไม่ได้ปิดเลยค่ะคือเหมือนกับลักษณะสตาร์ทอะยัง
เข้าไปนั่งแค่ครึ่งตัวค่ะแล้วก็เนี่ย

รั้วของเพื่อนบ้านหมู่บ้านแสนรักค่ะที่อำเภอเมืองจังหวัด
เลยตอนผู้สื่อข่าวเราไปเนี่ยนะคะก็ไปถามคุณวิทยาเจ้าของบ้านที่ถูกรถพุ่งชนนี่แหละ
บอกว่าประมาณสักสองทุ่มยี่สิบไปซื้อของที่ตลาดยังกลับไม่ถึงบ้านเลย
ลูกโทรมาบอกว่ามีรถพุ่งชนบ้านก็เลยรีบกลับมาโอ้รั้วบ้านต้นไม้พัง
ก็เลยถามคนขับรถกระบะคันนั้นว่าได้ความว่าลูกเขาเนี่ย
เกียร์รถค้างเอาไว้แล้วเขาเปิดประตูรถสตาร์ท
ก็เลยไม่ทันได้ดูเกียร์รถรถมันไหลทีนี้รถไหลตกใจจะเหยียบเบรก
กลายเป็นเหยียบคันเร่ง มันก็เลยพุ่งไปอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ
เบื้องต้นก็มีการพูดคุยเคลียร์กันเพราะเป็นเพื่อนบ้านกัน
เรียกประกันมาดูค่าเสียหายซึ่งช่างประเมินค่าซ่อมรั้วไว้ประมาณหกหมื่นบาท
ก็คือความโชคดีมันคือว่าไม่มีใครนั่งอะไรอยู่แถวนั้น
ไม่อย่างนั้นก็อาจจะแหม่จบไม่ดีนะคะ
อาจจะมีการบาดเจ็บกันเกิดขึ้นเพราะปกติแล้วเขาบอกตรงนั้นเขามานั่งเล่นประจำเลย